มื้อนี้สิลกกาเขา
คุณผู้ชมไม่รู้ฝนจะตกลงมาเมื่อไหร่เนาะ
สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
จะหลกก้าข้าวนี่ค่ะ
ต้นอ่อนของข้าวเต็มไปหมดเลยค่ะ

จะได้รู้ว่าเราต้องรีบทำไหมงานที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
คุณผู้ชมช่วงนี้นะคะร่องฝนที่เขาพาดผ่านทางตอนบน
เฉียดประเทศไทยนิดเดียวนะเขายังไม่ขยับลงมา
เหมือนจะเป็นเรื่องดีนะฝนอาจจะน้อยนะ

แต่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมประจำฤดู
ช่วงนี้เขากำลังปรานกลางค่ะทำงานตามปกติเลย
แล้วจะมีฝนไหมล่ะขอดูฝนหน่อยค่ะ
ช่วงเช้าไม่น่ามีนะ
เพราะว่าฝนเริ่มก่อตัวในพื้นที่ทะเล
ไม่ว่าจะเป็นอันดามันและอ่าวไทยตรงนี้
แต่หลังจากนั้นขอดูอีกขอดูอีกไปช่วงเที่ยงสิ
ที่ที่อืมก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ภาคอีสานบ่มีฝนปันใดแต่ฝนมาถล่มที่นี่ค่ะ
จุดที่รับลมตรงนี้เลยค่ะพื้นที่ภาคใต้
แล้วจะตกยาวไปจนถึงช่วงเย็นเลยเหรอเนี่ย
ภาคอีสานมีแค่ฝนตกปล่อยๆอ้อยแอเล็กน้อยเท่านั้น
แสดงว่าทำงานได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะวันนี้
เรื่องของอุ้ยคลื่นว้ายคลื่นสูงไม่น่าล่ะลมแรงไง
ก็เลยทำให้เกิดฝนด้วยและคลื่นก็สูงด้วย
อันดามันยังน่าห่วงนะแต่ว่าอ่าวไทยรู้สึกว่าจะลดลงเล็กน้อย
แต่ว่าทางตอนบนก็ถือว่ายังสูงอยู่ดีจุดไหนที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยนะคะ
อุณหภูมิดูหน่อยวันนี้ว่าต้องใส่หมวกทั้งวันหรือเปล่า
ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
จุดนั้นเป็นจุดที่ไม่มีฝนอาจจะร้อนอบอ้าวหน่อยเนาะสามสิบห้าองศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ
ส่วนภาคอื่นอากาศโอเคค่ะโดยเฉพาะจุดที่มีฝนก็ประมาณยี่สิบห้าประมาณนี้แหละค่ะ
เย็นสบายอยู่ พายุขนุน อืม ดีนะไม่เข้าใกล้ประเทศไทย เขาอยู่มหาสมุทรแปซิฟิกนู่นแหละค่ะ
แต่ห่วงคนที่จะเดินทางไปเที่ยวโอกินาว่าประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ไง
ไปหาโอป้านะคะก่อนที่จะเจอโอป้าเจอพายุขนุนก่อนนะคะ
ตรวจสอบเส้นทางให้ดีตรวจสอบการเตือนจากสายการบินต่าง
ตรวจสอบให้ดีเลยช่วงถึงสอง สองถึงสามวันนี้ค่ะ